มาดูเรื่องนี้กันหน่อยก็เกี่ยวกับลอตเตอรี่เหมือนกันนะคะ
แต่ไม่เกี่ยวกับครูจรูนหมวดจรูนกับครูปรีชานะคะ
มีคนขายลอตเตอรี่เขาพิการ
แต่ปรากฏว่ามีคนไปถามแล้วไม่ซื้อของเขาเขาโกรธค่ะเขาโมโหเขาทำยังไง
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยเนี่ยค่ะ
คุณดูนะมีไม้เท้าค้ำยันแบบนี้มีอาชีพขายลอตเตอรี่
กล้องวงจรปิดหน้าร้านแห่ง หนึ่ง เนี่ย อ้าวอุ๊ย
ไปเตะกระถางใส่รถเขาอย่างนี้นะ
คือมีคนไปถามแล้วปรากฏว่าราคามันขายแพง
ราคาลอตเตอรี่ที่เขาขายเนี่ยเขาก็เลยโกรธ
หลังจากนั้นก็ไปลงกับกระถางอันนี้แหละค่ะ
อ๋อ เออเนี่ยกล้องวงจรปิดร้านแห่งหนึ่งในตลาดเทศบาลสองอำเภอเมืองอ่างทอง
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เราไปถามเจ้าของร้าน
ชื่อว่านายเอกพันธ์ชูประยูนเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
เมื่อเช้าที่ผ่านมามีผู้ชายพิการมาขายลอตเตอรี่
ให้กับแม่ของตัวเขาแต่ด้วยราคาที่สูงเกินไป
เขาก็เลยคุณแม่ก็เลยปฏิเสธบอกให้ผู้ชายไปขายที่อื่น
แต่ผู้ชายพิการไม่พอใจหลังจากนั้นก็เลยไปทำลาย

บอกกับเขาว่าครับว่าพฤติกรรมที่ทำไปมันไม่ดีเลย
อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใหม่ ปรับปรับปรุงพฤติกรรมใหม่ครับให้ ดีขึ้น
ไม่อยากให้เขาไปทำอย่างนี้อีกครับผม
เออไม่ใช่คุณแม่ของพี่ผู้ชายคนนี้รายเดียวนะคะ
นี่เราไปถามร้านเจ้าของร้านขายกาแฟ
เจ้าของร้านขายกาแฟก็คือนางสาวมารศรีสุภาวิมล
เล่าบอกว่าตนเองแล้วก็เพื่อนผู้ขายขายของในตลาดเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต่างเอือมระอากับพฤติกรรมผู้ชายพิการคนนี้
มาขายลอตเตอรี่ในราคาที่แพง
ถ้าใครไม่ซื้อของแกนะแกก็จะด่าทอสาบแช่ง
เหมือนกับว่าเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วอะค่ะแล้ว
แล้วไปทำลายข้าวของเนี่ยตามฟุตบาทแบบนี้ประจำเลยนะ
พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ
เกิดขึ้นบ่อยจนชาวบ้านชาวช่องพ่อค้าแม่ขายที่เขาอยู่แถวนั้น

ไม่แน่ใจว่ามีคนซื้อหรือเปล่า แล้วทีเนี้ยเขาก็ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วเห็นอีกทีนึงก็คือเขาเตะถังขยะล้มลงอะค่ะ แต่ก่อนหน้านี้เขาก็เคยมาขายอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่พวกหนูไม่ได้ซื้อไง แล้วเขาก็เตะ
แล้วก็ล้างเท้าแล้วก็เดินหนีไป แต่เขาก็มีคำพูดที่แบบว่าหยาบ
ทีนี้บรรดาพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในตลาดเนี่ย

บอกว่าจริงแล้วอยากให้ชายพิการที่ขายลอตเตอรี่รายนี้
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหน่อยทำตัวให้น่ารักกว่านี้
พวกเขาเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนคนสู้ชีวิตคนทำมาหากินนะ

แทนที่เขาจะสงสารกลายเป็นคนไม่กล้าไปถามไปซื้อแล้ว